อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องราวน่ารักระหว่างพี่กับน้อง

คนเป็นพี่อย่างเราก็ต้องสอนน้องสิจ๊ะ